มาดูความเดือดร้อนนะคะของพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนบนเกาะสมุย

มีบรรดาขโมยไปขโมยทุเรียนของเขา
ในรอบสองเดือนที่ผ่านมาโดนขโมยไปหลายร้าน
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าคาดว่าจะเป็นการขโมยแล้วก็เอาไปขายต่อ

นายรุจิภาษจามพัฒน์

จิปาถะอยู่ริมถนนหน้าปั๊มน้ำมันปตทบนเกาะสมุยสุราธานี
เขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งติดอยู่หน้าร้านเนี่ย
ขณะที่คนร้ายก่อเหตุขโมยทุเรียน
ของเพจที่มีชื่อว่ารวมพลคนสมุย
แล้วก็มีคนมาติดตามแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารเป็นจำนวนมากค่ะ

เดือนที่ผ่านมาหัวขโมยคนนี้ก่อเหตุขโมยทุเรียน
ของผู้ค้าและของชาวสวนไปกว่าสิบเจ้าแล้ว
หลังเกิดเหตุบรรดาผู้เสียหาย
ก็เอาหลักฐานเข้าแจ้งความที่สพเกาะสมุย
และสพบผุดเพื่อให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย
แต่ว่าจนถึงขณะนี้สองเดือนแล้วนะคะ
ยังไม่มีความคืบหน้าของคดีเลย
นางสาวโสพิษพลกิจเจ้าของสวนทุเรียน

น่าจะเอาทุเรียนไปขายให้กับร้านทุเรียนอื่น
ทีนี้ก็เลยฝากไปถึงผู้ค้าทุเรียน

พร้อมแจ้งข้อมูลให้ตำรวจได้รับทราบ
เพื่อที่จะได้ติดตามหัวขโมยรายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ตรงนี้ก็คือตอนลงมาจากสวนคือใช้รถรถบรรทุกโควินตอนลงมาจากสวน แล้วก็ เราก็คือมันก็ไม่มีคนเข้าอะนะเพราะเราก็ต้องทำงานทุกวันอะนะ คือ มันก็คือเข้ามาขโมยแบบว่า

ก็คือมีกล้องวงจรปิดอะไรเรียบร้อย

ห้องไม่ชัดบ้างอะไรไม่ชัดบ้างแต่ว่า
ฐานก็จากหลายร้านบางร้านก็ชัดบางร้านก็ไม่ชัด
จากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะเขาเรียกร้องบอกว่าเอาภาพไปให้แล้ว ถ้าภาพไหนชัดก็น่าจะดำเนินคดีได้ ครับก็ฝากดูแลประชาชนนะครับ